เอามาดูต่อกันที่เรื่องทิ้งบอมลูกใหญ่เอาไว้ดีกว่านะคะ
สำหรับเจ้าพ่อวงการขาอ่อนค่ะพี่นวัดอิสระไกรศีลนั่นเองนะคะ
ไม่รู้โพสต์ว่าใครหรือเปล่าแต่บอกเลยว่าแรงอยู่นะจ๊ะ
นี่แหละค่ะสำหรับเจ้าพ่อนางงามนวัดอิสระไกรศีล
คือก่อนหน้านี้พี่เขาได้โพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่า
พี่นวัดบอกเลยว่าเจอแบบนี้ไม่ปลื้มอย่างแรงแล้วล่าสุดสดสดร้อน
โดนอะไรนี่เห็นไหมในขวดตะขาบค่ะคุณผู้ชม
ตะขาบกัดขณะที่น้องกำลังถ่ายละครตะขาบเนี่ยมันอยู่ในเสื้อผ้าที่เข้าฉาก
โดนกัดเข้าไปต้องพาน้องส่งโรงพยาบาลอย่างด่วนฉีดยาระงับพิษนะคะ
หวังว่าท่านประธานของช่องคงจะทราบเรื่องนี้บ้างการพูดจาไม่จริงและลดทอนคุณค่าของคนมีพิษมากกว่าตะขาบ
บันเทิงไทยรัฐเราติดต่อขอสัมภาษณ์พี่นวัดไปแล้วนะคะแต่ว่าเจ้าตัวบอกว่าไม่อยากจะพูดออกไหม
กลัวบางคนจะได้ซีนไปอีกแต่ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรลึกมากกว่านี้กับวิกมากสีนะจ๊ะ
ลองไปถามยุ้ยจีรนันดูซิว่ามนุษย์ป้าคนนั้นเป็นยังไงบ้างโอ้ถ่ายแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่แถมทิ้งบอมให้ไปถามยุ้ยจีรนันไปอีกนะคะ
เรื่องนี้ก็ต้องรอสอบถามกันต่อไปนะคะ
กวดช่องไหนก็ได้เป็นนักแสดงในช่องนั้นไปนะคะ
พี่นวัดเขาก็เลยแอบขึ้นนิดนึงว่า
ก็ทำไมไม่ใช้ชื่อเวทีฉันต่อท้ายล่ะ